อายุห้าสิบห้าอยู่อ่างทองนะครับ
หายไปสองเดือนไม่ใช่สองสัปดาห์

หายไปสองเดือนแล้วไปเจอโครงกระดูกครับ
แต่ญาติมั่นใจว่าใช่นี่แหละโครงกระดูกของคนที่หายไป
นี่ครับนี่คือสวนขาหมู่สิบเอ็ดตำบลยางซ้ายอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองครับ
ตำรวจสพรำมศักดิ์ไปกับกู้ภัย
ไปเจอโครงกระดูกแล้วก็หัวกระโหลกมนุษย์
มีเสื้อผ้ารองเท้าอยู่ในกระสอบปุ๋ย
ลูกสาวกับญาติมาเห็นปั๊บยืนยันเลยใช่เนี่ยสุชาติโพจันทร์
อายุห้าสิบห้าหายไปสองเดือนแล้ว
คือลูกสาวบอกว่าพ่อหายตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สาม ตุลาคมก็ไปแจ้งความ

จริงเนี่ยตรงนี้ห่างจากบ้านเรือนประชาชนมาสองร้อยเมตรเอง
แปลกใจว่าทำไมไม่มีใครได้กลิ่นเลยสักนิด
ขณะที่เจ้าของสวนขาตรงนี้ที่เป็นญาติผู้ตายก็บอกว่า
ช่วยกันออกตามหานะก็ไม่มีใครได้กลิ่นเหมือนกันแปลกใจฮะ
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปครับ